ลุ้นระทึกกับศึกกำปั้นสถานโลก
ไฟต์นี้ห้ามพลาดกับคู่มวยมันๆและส่งแรงใจเชียร์

กับฮูริโอ ดีลาบาเซตไอ้สิงห์ร้ายจากอินโดนีเซีย
ในศึกกำปั้นสถานโลกบ้านลุงการ
เกียรติกรีนโปรโมชั่น รับประกันความมัน